หนึ่งก็ไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่นบาทแต่ว่าต้องใช้หนี้เป็นดอกเบี้ยวันละสองร้อยบาท
โอ้โหโหดนะแล้วก็เพราะเอิญจ่ายช้าไม่ตรงนะฮะ
เจ้าหนี้ก็เลยพยายามจะโทรหาโทรไม่ติดก็เลยบุกไปที่บ้าน
ไปเจอสามีกับน้องของลูกหนี้นะฮะสุดท้ายโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา
คุณผู้ชมฝ่ายเจ้าหนี้เอาปืนยิงนะฮะไปโดนน้องของลูกหนี้จนบาดเจ็บ
หลังจากนั้นสามีของลูกหนี้นะฮะก็พยายามไปสู้เนอะ
เอามีดไปฟันโดนยิงสวนมาสี่นัดบาดเจ็บเหมือนกัน
โอ้โหโหดเหลือเกินคุณผู้ชมครับไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์คนเจ็บคือสุวิทย์ทิพย์โสดหรือวิทย์
ยืนถือมีดอยู่หน้าบ้านในตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ก่อนที่ธเนศภูมิศักดิ์หรือปายน้องเมียจะขี่รถจักรยานยนต์มาคุยด้วยสักพัก
ต่อมามีแก๊งเงินกู้นอกระบบสองคนขับรถเก๋งมาจอด
ก่อนที่วิทย์และปายจะเดินเข้าไปหาแล้วมีเสียงปืนดังรัวห้านัด
สิ้นเสียงปืนนายวิทย์หอบร่างอันโชคเลือดขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
ให้ช่วยเรียกรถพยาบาลหลังถูกยิงสี่นัดเข้าที่หน้าอกแขนและขา
ส่วนนายปายถูกยิงเข้าที่หน้าท้องนอนซุดอยู่จุดเกิดเหตุ
เป็นเหตุร้ายที่เกิดตอนสองทุ่มวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
ตำรวจสภ.ภูเรือรุดไปตรวจสอบพบว่านอกจากลูกหนี้คือวิทย์กับปายจะบาดเจ็บแล้ว
หนึ่งในแก๊งเงินกู้คือนายทัศนชัยพาอ่อนก็ถูกฟันที่ข้อมือจนเลือดสาดเช่นกัน
ส่วนอีกคนคือนายอัธพลเย็นใจถูกจับกุมมาที่โรงพักพร้อมปืนสั้นไทยประดิษฐ์
ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้สอบปากคำอรสาสาวิพัฒน์ญาติของเหยื่อ
บอกสาเหตุน่าจะมาจากเมียนายวิทย์ไปกู้เงินนอกระบบมาหนึ่งหมื่น
ผ่อนดอกเบี้ยวันละสองร้อยแต่อาจจ่ายล่าช้า
แก๊งเงินกู้เลยโทรมาทวงแต่ติดต่อไม่ได้
ก่อนบุกมาบ้านจนเกิดเหตุยิงกันด้านนายวิทย์ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเล่าว่า
โดนพระธนชัยแก๊งเงินกู้ไลน์มาด่าขู่ว่าถ้ารู้ว่าเป็นใครแล้วจะหนาว
หลังจากนั้น สิบถึงยี่สิบ นาทีทัศนชัยกับพวกก็ขับรถมาหาถึงบ้าน
จนเกิดมีปากเสียงกันฝ่ายนั้นชักปืนออกมายิงใส่
ตนจึงใช้มีดปลายแหลมฟันเข้าที่ข้อมือของทัศนาชัย
นาทีนั้นแทบไม่รู้ตัวว่าตัวเองก็โดนคมกระสุนเข้าไป
ตอนแรกมันยังไม่ยิงมันชักมันจกควักออกมาแล้วก็มันก็ห้าง
ห้างแล้วคราวนี้น้องผมชื่อปายเหมือนกัน
เขาบอกว่าไม่กลัวเลยจะเดินเข้าไปหามัน
มันเลยยิงนัดแรกแล้วผมก็วิ่งไปฟันมันเลยครับผมก็วิ่งเข้าไป ฟันมันอย่างเดียวเลยครับ
แล้วมันก็ยิงผมใช่ครับเพราะว่ามันมีปืนครับ
คดีนี้ตำรวจเร่งสอบพยานรวบรวมหลักฐาน
เตรียมแจ้งข้อหากับคนกระทำความผิด
เนื่องจากทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บทั้งคู่
ฝ่ายหนึ่งยิงอีกฝ่ายหนึ่งฟัน
จนได้รับบาดเจ็บไปตามตามกัน
ในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าแก๊งทวงหนี้

ใครทำผิดต้องได้รับโทษทัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน